นี่เขากำลังจะเอาเรือจริงเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์วันนี้เหมือนที่พี่บอกกันมา
สักครู่เนี้ยทีแรกต่อใบพัดผิดด้านคุณพระดำ พอต่อกลับด้านเสร็จเอาลงปุ๊บใบพัดหลุดขอ

ลงใต้น้ำไปแล้วนะ นี่ไปเอาของ
ใหม่นะอันใหม่นะมาใส่ใบพัด แล้ว กำลังไป อ๋อ

ที่กำลังไปซื้อธูป เพื่อ จะเอามา จุดธูป ก่อน ใช่พี่หนุ่มไอ้นี่ทำไม อืมใช่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปซื้อธูปก่อน จริง โอ้ ตอนนี้ ต้องหยุด ทำแผนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปซื้อธูป ข่าวข่าวลือเยอะด้วยวันนี้
ก็อาจจะต้องทำพิธีบนบานหรือว่าจุดทูปบอกอะไรบ้างหรือเปล่า

พอใส่ถูกข้าวลงไป ล่วง

แต่แต่ดีนะที่เอาไปพิสูจน์มาแล้วอะ

ถ้าตอนแรกยังไม่ได้เอาไปพิสูจน์แล้วหลุดหายไป

ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ